เราไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรกันก่อน
โดยเฉพาะชาวนาของเราเขาบอกว่าราคาข้าวทุกรัฐบาลเลยครับ
มันก็แบบไม่เป็นธรรมเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ปลูกข้าวเท่าไรก็ไม่รวยสักทีเป็นหนี้เป็นสินกันมากมาย
แล้วก็บอกว่าเรื่องของการรับซื้อข้าวมันไม่เป็นธรรม
อยากจะเรียกร้องกระทรวงพาณิชย์ดูแลหน่อยเถอะ
ปลูกมาเนี่ยเอาไปขายโรงศรีเนี่ยทำไมกดต่ำจังเลย

เกษตรกรเขาออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐเร่งกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
จากที่ราคาข้าวตกต่ำโดยข้าวเปลือกหอมมะลิคุณภาพดีเนี่ย
เกษตรกรเขาขายได้กิโลกรัมละสิบสองบาท
ขณะที่ข้าวเหนียวราคากิโลกรัมละหกสิบบาท
นายวิชัยโภชนกิจอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกว่า
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร
การพัฒนานวัตกรรมและกำหนดเป้าหมายรายได้ของเกษตรกร
ด้วยการชดเชยการประกันรายได้
เป็นหลักประกันและป้องกันความเสี่ยงให้มีรายได้ที่เหมาะสม
จากการจำหน่ายที่สอดคล้องกับต้นทุนโดยที่ไม่แทรกแซงกลไกตลาด
และรัฐไม่ต้องไปรับภาระค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการ
โดยกำหนดราคาประกันรายได้ข้าวเปลือกแต่ละชนิดแตกต่างกันไป
เช่นข้าวเปลือกหอมมะลิความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประกันราคาที่ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รวมทั้งยังคงมีนโยบายในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวนะครับ
โดยกำหนดมาตรการคู่ขนานไปกันกับโครงการประกันรายได้
เพื่อจูงใจให้เกษตรกรและสถาบันการเกษตรต่างเนี่ยนะฮะ
ข้าวเอาไว้ในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดมาก
ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละไปถึงเดือนกุมภาพันธ์
ปีหน้าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะทำอย่างไรให้ราคาข้าวมันแบบสูงแบบยั่งยืนโ ดยที่ไม่ ต้องเอางบประมาณ แผ่นดินเนี่ยไปอุดหนุนไปช่วยในประกันราคาข้าวเนี่ย เออไม่ ต้องอุ้ม นะฮะ ใช่ ให้มันอยู่ตัว เออไม่ต้องคือไม่ต้องอุ้มแต่ว่าทำให้ราคามันทรงตัวแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยวงจรและกลไกของ มันเองเนี่ยนะคะต้องแก้ปัญหา ใช่ใช่ให้เขาแบบปลดหนี้ปลดสินไม่
เป็นหนี้เป็นสิน เออจริงอย่าว่าแต่ข้าวยาพา

อันนี้อาจจะต้องฝากทั้งกระทรวงเกษตรฝากทั้งกระทรวงพาณิชย์ช่วยกันดูหน่อยนะคะ